มาอยู่กับคนโชคดีกันหน่อยโชคดีไหมถามเลย

ปกติเห็นโชคดีฟังน้ำเสียงปกติเห็นโชคดี

ใช่ค่ะแต่ว่าไม่โชคดีไม่เป็นไร

แต่ที่สำคัญสองกรณีนี้เหมือนกันเลยนะคะ
บอกว่าให้เด็กซื้อ
ให้เด็กไปหยิบอะไรอย่างนี้ ใช่ค่ะก็เลยได้ความโชคดีมาแบบนี้นะคะ
รายแรกนี่เป็นเศรษฐีคนใหม่
คนนี้เลยก็คือคุณนริสราศรีสมานุวัฒน์
เป็นเจ้าหน้าที่ของสำนักงานชลประทานที่ สิบหก สงขลา
พักอาศัยอยู่ที่บ้านพักข้าราชการนะคะในหมู่ที่ห้าค่ะ

เศรษฐีนีคนใหม่คนนี้นะคะ
เปิดเผยว่าก่อนหน้านี้เคยตรวจดูดวงเล่นๆทางอินเทอร์เน็ต

ก็เลยพาครอบครัวเดินทางไปทำบุญที่วัดเจดีค่ะ
ที่อำเภอศรีชนจังหวัดนครราช

บนบานสิ่งใดมักได้สิ่งนั้น
ก็ได้จุดทูปกราบไหว้แล้วก็บนว่า

จะซื้อรูปปั้นไก่ เก้าสิบเก้า ตัวไปแก้บน
แล้วก็ได้พาเด็กหญิงนัฐกาลจวงถาวรลูกสาว
อายุสิบเอ็ดปีน้องนัทไปด้วย
แล้วก็พาไปเลือกซื้อลอตเตอรี่ตามแผง
สลากินแบ่งรัฐบาลในตัวเมืองหาดใหญ่
เอาเงินให้ลูกสาวไปหนึ่งร้อยบาทซื้อมาได้หนึ่งใบ หมายเลขสลากสอง สอง หนึ่ง หก ศูนย์ เก้า ออดออด ออดออดนะ แล้ว วันประกาศผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลอืมฟังอีกครั้งนะครับ อืม
งวดประจำวันที่ สิบหก เมษายนที่ผ่านมา
ตนเองพร้อมครอบครัวก็นั่งดูเลยนะคะ การถ่ายทอดสด

ปรากฏว่าถูกรางวัลที่หนึ่งแทบช็อก

ใช่กระโดดร้องลั่น
บ้านเลยนะคะบอกคุณพ่อกับคุณแม่ว่า
ครอบครัวจะไม่ลำบากอีกแล้วทุกคนก็ร่วมกันดีใจ
ส่วนเงินรางวัลจะนำไปใช้รักษาน้องนัทลูกสาวคนเดียว

และส่วนที่เหลือก็เป็นทุนการศึกษาของลูก
ที่สำคัญจะนำไปซื้อรูปปั้นไก่ เก้าสิบเก้า ตัว
ไปแก้บนที่วัดเจดีนคร
คือน้องที่ไปซื้อนี่แหละเป็นเป็นน้องที่ป่วยอยู่ อ๋อขอให้หายเร็วๆนะครับใช่ค่ะ
มีเงินรักษาตัวแล้ว นะ ค่ะ อ่าส่วนอีกหนึ่งคนค่ะที่จังหวัดศรีสะเกษค่ะ
เป็นนางสาววลัยมาสเกษรจันทร์หรือว่าคุณไฟล์
เจ้าของร้านขายของชำหน้าโรงเรียนบ้านส้มปล่อยอำเภอราศีสไลย
ถูกรางวัลที่หนึ่ง หกล้านบาทพร้อมถูกรางวัลเลขท้ายสามตัวด้วย
ได้เงินอีก สี่พัน บาท ได้ของแถมมาอีก สี่พัน นะคะ ซื้อจากคนขายที่เดินผ่านหน้าร้าน หกล้านกว่าบาทเลย
ให้หลานสาววัยหนึ่งขวบอันนี้เด็กลงมาหน่อยหนึ่งขวบเป็นผู้หยิบให้
และจะนำเงินรางวัลที่ได้หกล้านไปแบ่งให้กับคุณแม่แล้วก็ญาติ
พี่น้องใกล้ชิดรวมทั้งหลานสาวที่นำโชคมาให้ด้วย
น้องอะไรสักอย่างนี้แหละนะคะอายุหนึ่งขวบนะคะรวมทั้งใช้หนี้แทนแม่ที่มีอยู่
ไปนี่จะไปหาเด็กให้มาหยิบให้แล้ว ไม่หยิบเองแล้ว ใคร
ใครที่เป็นเด็กนะคะอย่าเดินผ่านหน้า คุณทัศนัย

เดี๋ยวเขาจะพาไปพาลูกคุณไปหยิบลอตเตอรี่นะ
สักหนึ่งใบเดี๋ยวพี่ให้